มาดูเรื่องของการจับกลุ่มยาเสพติด

มีเอเย่นยาบ้ารายหนึ่ง

เวลาไปรับยามาเขาจะเอาไปซ่อนไว้ในป่า

ผมซื้อมาจากนายพันธุ์เดินดง
ตำรวจวางแผนล่อซื้อบอกว่า
จะเป็นลูกค้า ตำรวจบอกว่าเป็นลูกค้าพี่เอายามาส่งให้ผมหน่อยที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ครับ
ถ้าพี่มาส่งเนี่ยผมมีเด็กเตรียมไว้ให้ด้วย
โอ้มีของสมนาคุณ
มีสองของสมนาคุณเอาหญิงมาล่อ
สรุปออกมาโดนจับเลยนะคะในคนนี้เสื้อชมพูแบบนี้หวานแหววแบบนี้
ชื่อว่าพันเดินดงนายสุจันทร์หรือพันบุญขาวอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นชาวอำเภอขู่ขันศรีสเกตถูกเจ้าหน้าที่บุกจับกลุ่มที่ห้องพักแห่งหนึ่ง
เมื่อวานนี้ค่ะพอตรวจค้นภายในห้องพัก พบยาบ้า เก้าร้อยสามสิบแปด เม็ดซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋านะคะ
ในพันธุ์หลังจากที่ถูกจับกลุ่มที่ห้องพักแล้วก็พาเจ้าหน้าที่ไปตรวจที่เขา
เอายาบ้าไปซุกซ่อนไว้มันอยู่ในป่าค่ะ
ยึดยาบ้าได้เพิ่มอีก สองพัน เม็ดรวมของกลาง สองพันเก้าร้อยสามสิบแปด เม็ด
แต่ทีนี้เบื้องต้นในพันธุ์เขาปฏิเสธว่ายาบ้าไม่ใช่ของเขา
แต่เอามาส่งให้กับลูกค้าเท่านั้นคือไปรับมาอีกที
ไม่ได้เป็นเจ้าของเป็นตัวกลางนะคะ
เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มผู้เสพได้
ผู้เสพเขาก็ซัดทอดนะเพราะว่าเป็นคำถามปกติของตำรวจแหละ
ซื้อมาจากไหนเขาบอกซื้อมาจากพันเดินดง
เอาเท่านั้นแหละไปตามหาเลยนะคะว่าในพันธุ์เดินดงเป็นใครนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ติดต่อให้พันเอายาบ้ามาส่งให้กับห้องพักที่ถูกจับกลุ่มนี่แหละ
โดยหลอกว่าพี่ถ้าพี่เอามาส่งเนี่ยผมเตรียมหญิงสาวหน้าตาดีไว้ให้บริการพี่ด้วยนะ
เขาก็ออกมาสิคะออกมาจากป่าที่ตัวเองกบดานอยู่
เนื่องจากในพันธุ์ถือว่าเป็นเอเย่นยาบ้ารายใหญ่ในอำเภอขู่ขันนะคะ
แล้วก็มีเครือข่ายอยู่ในเรือนจำกันทรลักษณ์ด้วย
กลุ่มนี้เขาบอกว่าสั่งยาบ้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน
พอได้ยาบ้ามาแล้วนายพันธุ์ก็จะหนีเข้าป่านี่คือพฤติการของเขานะคะ
แล้วก็ซุกซ่อนยาบ้าโดยขุดหลุมฝังดินเอาไว้
อาศัยพื้นที่ป่าเป็นแหล่งขายยาบ้าด้วย
จากซ่อนไว้ตรงนี้แล้วใครที่จะมาซื้อต้องเข้าป่าไปนะคะ
เพราะหากเจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มก็จะมองเห็นได้ชัด
ในพันธุ์รอดหนีมาได้ตลอดเลย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษ

เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายเสพ
และเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์
โดยผ่านการเสพยาเสพติด
ให้โทษประเภทที่หนึ่งยาบ้ามาก่อนโดยผิดกฎหมายค่ะ อืม